ตอนนี้นะพูดถึง โควิดนะแล้วกลับมาที่บ้านเรานะพอพูดถึงบ่อนเนี่ยเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวอะก็เป็นเรื่องของตำรวจต้องไปปราบปรามไปแต่ทีนี้พอพูดถึงบ่อนปุ๊บมันผวามันกลัวเพราะ ว่าการระบาดรอบนี้นะคะใจความหลักๆเลยมาจากสองคลัสเตอร์ใหญ่ๆก็คือที่ตลาดกลางกุ้งกับบ่อนที่ระยองใช่ไหมที่ชลบุรีที่จันทร์ที่ตราฮะ อ่าอ่าอืมครับ ดตอนนี้ผู้การโดนเด้งกันเป็นแถวๆเลยทีนี้กลับไปถามตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขท่านเอาไงต่อดีนะคะ ท่านบอกว่า ฮะอืม
ก็รับฟังข้อมูลนะแต่ถ้าเกิดว่าตามกระบวนการของกฎหมายเนี่ย

มันต้องมีหลักฐานไงถึงสามารถที่จะไปเอาผิดได้
เมื่อวานนี้เป็นที่มาเนี่ยแหละค่ะ
เพราะเขาได้รับแจ้งมาบอกว่าตรงนี้เนี่ย
นี่ค่ะ จัดให้เล่นเป็นบ่อนลอยฟ้า

ลงไปนะคะต้องเอาหมายสารนะคะ

ถ้าจะไปค้นเนี่ยต้องขอจากศาลถูกไหมคะ

เนี่ยสุดท้ายเอาหมายค้นไปอ่านให้กับผู้ดูแลคอนโดมิเนียมเนี่ยฟัง
แล้วสุดท้ายเข้าไปแบบนี้ค่ะไปตรวจค้นแล้วเขียนว่าอะไรก๊อฟนั่นอ่านไม่

นั่นแหละปรากฏว่าไม่พบว่าเป็นบ่อน

มันจะมีหลักฐานได้ยังไงล่ะครับท่านครับ
ถึงเวลาปั๊บพอจับบ่อนกว่าจะสื่อจะได้เข้ามันก็โล่งแบบนี้แล้วทุกที่อะ
มันก็มีเวลาในการตระเตรียมหรือเปล่า

นั่นไงแล้วไฟเยอะเอาไว้ทำไมนะ
นี่แหละคุณผู้ชมตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลพร้อมด้วยกองกำกับการสืบสวนนครบาล
แล้วก็กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ

นำหมายสารอาญาตลิ่งชันนะคะเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมย่านปิ่นเกล้าตรงนี้

สูงเก้าชั้นในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาย่านปิ่นเกล้านะคะตอนแรกเนี่ยคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นบ่อนลอยฟ้า
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังเข้าไปตรวจสอบอาคารดังกล่าวพบว่าบริเวณชั้นแปดเนี่ยมีป้ายติดไว้ที่ก๊อฟอ่านเมื่อสักครู่
ห้องจัดเลี้ยงสัมมนาติดอยู่ทางเข้าภายในเป็นห้องโล่งมีเพียงเก้าอี้และโต๊ะวางอยู่ไม่มีอุปกรณ์การเล่นพนันนะคะ
แต่เลิกไปนานแล้วปัจจุบันภายในห้องบริเวณดังกล่าวใช้เป็นห้องจัดการประชุมสำหรับลูกบ้านแล้วก็จัดเลี้ยง
ไม่ได้เป็นบ่อนตามที่เป็นกระแสข่าวในโลกออนไลน์แต่อย่างใด
วันนี้ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะคะทีนี้รองผู้บังคับ
การสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบานค่ะพันธุ์ตำรวจเอกธีรชัยชำนาญหมอนะคะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดที่ลงพื้นที่ไปตรวจค้นนะคะบอกว่า
คือจากกระแสโซเชียลระบุว่ายังมีบ่อนที่ลักลอบ
เปิดเล่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ผบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราก็เลยสั่งการ
ให้นำกำลังมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ตรงนี้ไม่พบนะคะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าผู้การนเจ็ดตอนนี้เกาะเก้าอี้ท่านไว้ดีหรือเปล่า
เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด
ใช่ไหม อืมนะฮะก็ว่ากันไปขณะที่อาเราพาไปดูในพื้นที่ดอนเมืองหน่อยละกัน
คุณผู้ชมนะฮะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ร่วมกับตำรวจสนดอนเมืองไปตรวจค้นเป้าหมายสองจุด
คือที่บริเวณสนามฟุตซอลเกียรติดอนเมืองครับซอยสงประพานหนึ่งเขตดอนเมือง
และภูมิเฮาส์หรือว่าเขาเรียกว่าฟินเฮาวส์นะซึ่งเปิดเป็นห้องพักรายวันนะ
ไปจับกลุ่มนายอำนวยเกียรติดอนเมืองอายุหกสิบห้าปี
ในข้อหาให้ที่พักพิงกับต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
รับคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต
เป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนันไพ่เสือมังกร
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และทำกิจกรรมมั่วสุมกันลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
เห็นไหมว่าตู้เต็มไปหมดเลยนี่อะไรบ้างนะ
แล้วก็มีการไปค้นที่เกสเฮาส์นะครับซึ่งเป็นกิจการในครอบครัวของนายอำนวย
นอกจากจะเป็นที่พักเป็นห้องพักแล้ว
ดัดแปลงเป็นบ่อนการพนันเล็กนะฮะไปพบโต๊ะเสือมังกรหนึ่งโต๊ะ
ไพ่สำหรับนะฮะตู้เกมอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งตู้ตู้ม้าสี่ตู้
แต่ว่ารายวี่แววนักพนันพบเพียงผู้ดูแล
ซึ่งเป็นหญิงชาวกัมพูชาหนึ่งคนเท่านั้น
ตำรวจก็เลยแสดงหมายจับและคุมตัวนายอำนวย
ไปสอบส่วนที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองต่อไปนะครับ
แล้วในที่สุดครับพลตำรวจโท วีระจิระวีระนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
มีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีเสถียรบุญค้ำ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราดนะครับ
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคสอง

หลังจากผลสอบพบว่ามีการปล่อยประให้มีการลักลอบเล่นพนันในพื้นที่ตะบนแสนตุ้ง
อำเภอเขาสมิงจนมีนักเล่นติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนมาก
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นพบผู้ป่วยติดเชื้อแล้วยี่สิบห้าราย
ยังไม่เปิดเผยอีกสองรายซึ่งเป็นผู้มีประวัติเชื่อมโยงกับบ่อนพนัน
ในตะวนแสนตุ้งนั่นแหละ ยี่สิบสี่ ราย แล้วก็บ่อนพนันจังหวัดระยอง หนึ่ง รายครับ
คือการแพร่ระบาดรอบนี้นะต้องยอมรับเลยว่า
คลัสเตอร์ที่มีส่วนสำคัญเลยสำหรับการแพร่ระบาดคือบ่อนการพนันใช่ไหมคะ
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเหมือนหมอตบหน้าตำรวจเลยนะ
เพราะตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีบ่อนใช่ไหมคะ
เอาล่ะล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่าหลังจากที่การแพร่ระบาดรอบนี้
มันไปเชื่อมโยงกับการลักลอบเล่นการพนันทั้งในส่วนของภาคตะวันออกกรุงเทพ
ก็เลยสั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบานซึ่งคุมกรุงเทพ
และผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองซึ่งคุมฝั่งตะวันออก
กวดขันจับกลุ่มอย่างเด็ดขาด
หากพบกระทำความผิดก็จะดำเนินการทั้งวินัยตั้งแต่ผู้ปฏิบัติยันไปผู้บังคับบัญชา
พบตรยอมรับว่าที่ผ่านมาตำรวจอาจจะหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่
จนทำให้ถูกสังคมตำหนิหลังจากนี้ต้องทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกระดับ
แล้วก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนแล้วที่สำคัญหลังจากนี้นะคะ
เขาบอกว่าเวลาสั่งย้ายผู้การเนี่ยไม่ใช่ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่แทนนะ